ของผมตัวเงินตัวทองไปอยู่ในห้องนอน
ก็เลยต้องเรียกว่าปฏิบัติการตลบมุ้ง

เขาก็อยากนอนสบายอย่างนี้

เป็นกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาจังหวัดกระบีครับ
ไปช่วยจับตัวเงินตัวทองยาวสักประมาณหนึ่งเมตร
อันนี้มีบ้านเลขที่บอกให้นะครับ

กลับมาจากการวิ่งเล่นในหมู่บ้าน

แล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องนอน
ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องตลบมุ้ง

ก็เลยเรียกว่าปฏิบัติการตลบมุ้งนะฮะ

เวลามีข่าวจับตัวเงินตัวทองทีไร

สงสารมันเนอะเออ

อะไรแบบนี้มันก็จะไปมันเข้าตานักเสี่ยงโชคอะนะ

ว่าเขาเลขอะไรแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคในงวดเนี่ยที่จะถึงเนี่ย

ดูไปจับคอมันซะอย่างนั้นนะฮะอ้าวสามหนึ่งสอง